บอกเลยว่าท้องร้องตั้งแต่เมื่อคืน

คุณผู้ชมดูนี่ค่ะก่อนข้างหลังนะคะ
หนุ่มอาเล็กเนี่ยเขามาเสิร์ฟจานร้อนเลยเป็นเนื้อแบบว่าเมนูจานโปรดของเขาคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะ

ชวนเพื่อนมาทำอาหารกินกันที่บ้านดีกว่า
เล็กธิระเดชค่ะขอเสิร์ฟเมนูประจำตัว
ที่เขาบอกไว้เลยว่าอร่อยอยู่เมนูเดียวนั่นแหละ
แต่เชื่อว่าอร่อยจริงแท้แน่นอนนะคะ
เพราะนี่คือเนื้อย่างบายอาเล็กธีรเดชค่ะ

ย่างเกรียมดูสุกนอกนุ่มใน

หั่นออกมาแล้วค่ะสีของเนื้อข้างในมันช่างสวยงาม
มันชมพูอ่องหล่องต่องหล่องอย่างนี้คุณผู้ชม
มันดูหวานปากละมุนสิ้นดีนะ
ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่เคยชิมนะคะแต่เชื่อเลยว่าระดับอาหารของอเล็กนะ
โดยฝีมืออเล็กเองนะมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
สาวโบเนี่ยต้องเคยชิมกันบ้างแหละคุณผู้ชม

ของคุณว่าน่ากินแล้วของดิฉันกลืนน้ำลายมาเลยจ้ะคุณค่ะ
ทุกคนชอบหมูกรอบกรอบไหมล่ะคะ
คุณดูพ่อค้าก่อนค่ะอาร์ตพระสุทธิ์
รายนี้ไม่ได้ทำเล่นทำมาหากินขายค่ะคุณค่ะ
แล้วบอกเลยว่าขายดิบขายดี

หนังเนี่ยกรอบเคี้ยวดังกรับกรับกรอบ

แล้วดูวิธีการถอดการทอดนะคะ
เอาน้ำมันร้อนเดือดมาราดลงบนหนังหมู

ราดไปเรื่อยใช้แบบใจเย็นหน่อย
หนังหมูมันฟูกรอบขึ้นมาแล้วค่อยเอาหมูทั้งชิ้นเนี่ยหย่อนลงไปในกระ

ฉันเคยฟังนะเวลาที่เขาทำนะเขาไม่ได้ใช้เอฟเฟคอะไรเลยนะ
เวลาเขาหั่นหมูดังแบบกรวบอย่างนี้เลย
คลอดออกมาแล้วโอเคนัมเบอร์วันค่ะ
ข้าวสวยสักนิดน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าซอสหวานอะไรก็ว่ากันไป
ฟินจนต้องร้องขอชีวิต
แล้วจะบอกเลยนะว่าวันนี้ใส่เสื้อแล้ว
ปกติวันที่แกซ้อมทำก่อนขายนะ
แกถอดเสื้อเป็นยังไงล่ะพ่อคุณน้ำมันดีดอะสิ

แสบคันไปหลายดอกหลายดวงเลยทีเดียว
เชียวตอนนี้ก็เลยปรับเสื้อผ้าในการทอดหมูไปแล้ว
อเดอร์เขาเต็มทุกวันนะจ๊ะขายดิบ

ปิดท้ายกันที่คนนี้นี่ก็ไม่รู้จะกินอะไรดีเหมือนกันค่ะ
ฝีมือการทำอาหารเนี่ยระดับเทพพอกับหน้าตาที่หล่อระดับเทพเลย
โดมบอกว่านี่นี่คือเมนูลดน้ำหนัก
แต่ว่ายังได้รสชาติของเนื้อสัตว์แบบอร่อยครบรสแน่
แล้วดูลีลาเข้าครัวของพี่โดมเขาเชี่ยวชาญชำนาญการสุด
คือต้องบอกว่าจริงเนี่ยพี่โดมเขาเป็นคนทำอาหารไทยเก่งนะ

เมนูนี้คนดูเกือบสี่ล้านวิวนะคะ
อาหารก็ปังคนทำก็หล่อ
เห็นแล้วอยากชิมทุกเมนูเลย
มากเลยนะคือมันเป็นเมนูที่ต้องแบบมีรายละเอียดหลายอย่าง

อันนั้นไม่น่าจะใช่ปลาเค็มจากพี่โดมนะ

ไม่ใช่ ได้กลิ่นเค็มๆอยู่